ปฏิทินไว้เลยคุณผู้ชมฮะค่าไฟของงวดเดือนพฤษภาคม
ลองดูบินดีนะค่าไฟอาจจะลดลง
ส่วนใครกำลังหาห้องเช่าราคาสบายราคาประหยัด
การเคหาแห่งชาติเขามีโปรโมชั่นมาให้ด้วย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องแรกเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าก่อนเลยครับอันนี้ต้องลุ้นหน่อย
เพราะมีแนวโน้มว่าค่า เอฟ ที อาจจะลดลงเหลือหน่วยละ ห้า บาท
และใช้อัตราเดียวไม่แบ่งแยกว่าเป็นไฟบ้านหรือไฟภาคอุตสาหกรรมครับ
หลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ได้พิจารณาลดค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ
หรือว่าค่า เอฟ ที ในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
เนื่องจากราคาก๊าซธรรมชาติเหลวลดลงครับ
ซึ่งหากยังลดลงต่อเนื่องเนี่ยก็จะพิจารณาใช้สูตรค่า เอฟ ที ราคาเดียว

จากเดิมที่กำหนดไว้ สอง อัตราคือไฟบ้านหน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์
และไฟอุตสาหกรรมราคาหน่วยละ ห้าบาท สามสิบสาม สตางค์ครับ
โดยหากที่ประชุมพิจารณาอนุมัติใช้อัตราใหม่เนี่ย
เดือนพฤษภาคมอาจจะได้จ่ายค่าไฟลดลงนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยราคาสบายกระเป๋าครับ
เพราะการเคหาแห่งชาติได้ประกาศจัดโปรโมชั่น
ห้องเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ราคาพิเศษเริ่มต้นที่วันละ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยหมดโปรไปแล้วนะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม

จึงขยายโปรโมชั่นต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เลย
โดยห้องเช่าราคาพิเศษมีทั้งในพื้นที่กรุงเทพ
และปริมณฑลรวมถึงบางจังหวัดที่มีโครงการของการเคหะแห่งชาติด้วยครับ
ใครสนใจห้องเช่าราคาพิเศษตกเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ไปตรวจสอบได้ที่โครงการที่สนใจนะ
เว็บไซต์ของการเคหะแห่งชาติแล้วก็สายด่วนก็มีเหมือนกันหนึ่งหกหนึ่งห้าครับ
เข้าสู่ฐานการเสียภาษีตามระบบครับ
หลังจากทำธุรกิจอยู่นอกระบบภาษีมานาน
ซึ่งในตลาดออนไลน์เนี่ยมีแม่ค้ากลุ่มนี้มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ราย
โดยทางกรมสรรพากรจะดึงธุรกิจหรือบุคคลที่เคยอยู่นอกระบบภาษี

โดยจะนำเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวกในการเสียภาษีครับ
เขาคาดกันว่าหากนำเข้าระบบได้ทั้งหมด
จะเก็บภาษีในปีนี้ได้ตามเป้าก็คือสองล้านสองแสนล้านบาทครับ